ร้อยห้าสิบแปด เรายอมรับกันแล้วว่าเพศมีมากกว่าชายและหญิง

เตี๋ยบอกว่าเวลามึงเดินไปตลาด

มันอยากอ้วกอะกับความคิดแบบเนี้ย
ทุกคืนวันอังคาร เวลาเดิม สี่ทุ่มสี่สิบห้า นาที
ทางไทยรัฐทีวีห้ามพลาด